มาดูประเด็นเรื่องของวันช้างไทยกันหน่อย
วันนี้ สิบสาม มีนาคมวันช้างไทยนะคะ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าภาคใต้บ้านเราเนี่ยมีจำนวนช้างเพิ่มมากขึ้นถึงสองเท่านะคะ
ส่วนใหญ่เป็นลักษณะของการอบพยพมาจากภาคอื่นเพื่อมาใช้แรงงาน
แต่ว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์บอกว่า
ช้างเหล่านี้ที่มีอยู่ในภาคใต้ที่เพิ่มมากขึ้นไม่ได้อยู่ในความดูแลนะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นลักษณะของช้างบ้านช้างเลี้ยงไม่ใช่ช้างป่า

เขาจะดูในลักษณะของช้างป่าที่มีการลักลอบสวมสิทธิ์เท่านั้นค่ะ
นายสัตวแพทย์ทวีโภค อังควานิชผู้จัดการส่วนงานอนุรักษ์และบริบาลช้าง
โรงพยาบาลช้าง สถาบันคชบาลแห่งชาติ ยอมรับว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา
จำนวนช้างในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเพิ่มเพิ่มมากขึ้นถึงสองเท่าตัวนะคะ
จากเดิมมีช้างเลี้ยงอยู่ในพื้นที่ประมาณพันเชือก
แต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เชือก
เนื่องจากว่าผู้เลี้ยงอบพยพช้างค่ะ
มาจากภาคเหนือมาจากภาคอีสานแล้วก็ลงไปในภาคใต้
เพื่อทำงานรับจ้างบริการนักท่องเที่ยว
แล้วก็ใช้แรงงานในลักษณะของการชักลากไม้ยางพารา
ปีที่ผ่านมามีช้างเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลช้างภาคใต้
สาขากระบี่ เก้าสิบเอ็ด เชือกนะคะ
ส่วนเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีช้างเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแล้ว ยี่สิบห้า เชือก
ซึ่งถือว่าเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ในจำนวนนี้มี แปด เชือกที่กำลังรักษา
และต้องใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
สัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลช้างภาคใต้

แต่มีการบริหารงานร่วมกับบุคลากรในพื้นที่แบบเต็มที่เลยนะคะ
ด้านนายสุนทรฉายวัฒนะรักษาการผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
บอกว่าจำนวนช้างที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคใต้
ไม่ได้อยู่ในความดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ซึ่งทางกรมอุทยานจะดูแลเฉพาะช้างป่า
ที่มีการลักลอบนำไปสวมสิทธิ์เป็นช้างบ้าน
ตามนโยบายและคำสั่งของคอสชเท่านั้น

หลายพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมกัน
พาไปดูที่บ้านโรมมิตร ตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองเชียงรายค่ะ
ชาวเขาเผ่ากะเรียงที่มีอาชีพเลี้ยงช้าง
ก็ร่วมกันจัดเลี้ยงขันโตกช้างนะคะเนี่ย
จากพ่อหมอประจำเผ่าที่สืบทอดกันมายาวนาน
เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและชำระล้างสิ่งชั่วร้ายให้กับช้างและควานช้างให้อยู่เย็นเป็นสุข
อกจากนี้มีการนำผลไม้นานาชนิดเลยค่ะไปใส่ไว้ในขันโตกขนาดใหญ่
เลี้ยงช้าง สามสิบสี่ เชือกนะคะ มีนักท่องเที่ยวไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ให้ช้างหยุดงานหนึ่งวันเนื่องในวันช้างไทย

ส่วนที่จังหวัดตากค่ะ นายอำเภอแม่สอด
เป็นประธานเปิดงานวันช้างไทยประจำปีนี้ที่จัดขึ้นบริเวณสนามวัดปูเตอร์ซึ่งมีช้างจำนวนสามสิบเอ็ดเชือกร่วมขบวนแห่รอบเมืองนะคะแล้วก็มีพิธีเรียกขวัญช้างผูกข้อมือช้างตามประเพณีโบราณก่อนจะมีการจัดขันโตกเลี้ยงช้างท่ามกลางนักท่องเที่ยวที่ไปร่วมงานเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ